ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะพาไปที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ที่นั่นเขามีงานบุญงานใหญ่แล้วก็มีหนุ่มหล่อค่ะ

คนนี้ขาประจำของเราเลยนะคะลูกทุ่งหนุ่มสุดหล่อนะคะ
คุณก๊อตจิรพัฒน์เสื้อขาวที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าของผลงานเพลงพันปีที่รอคอย ไปที่ถ้ำน้อยซับนาคาเนรมิตวัดยางคำวรารามอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
กับชื่องานผ้าป่าที่ฟังดีนะคุณผู้ชม

มันปังมันขลังมากชื่องานว่า

ยังมีพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์เมืองบาดานนะคะมีผ้าป่ามีโรงทานอาหารเอาไว้ต้อนรับเหล่าสายบุญที่มาร่วมงานกันเพียบค่ะ
ซึ่งหนุ่มก๊อตนะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็เดินทางไปร่วมงานบุญนะคะสุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้ด้วย
พร้อมกับส่งคลิปมาให้น้องรถเบนซ์เนี่ยเห็น ไหมอาหาร น่าทานมากนะคะ ยังไงโอ้ โห เดี๋ยวก่อน
เพื่อความเป็นสิริมงคลจะเพาะพริ้งขนาดไหนไปฟังให้เกิดความครั้งในใจเลยค่ะ
อะผมจัดให้เลยครับ ว่าแล้วนะคะ คุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่านะคะ ว่ามีเลขเด็ดอะไรจัดไปจ้าแลกกันแลกกัน

อะไร พี่แจ๊ค หนึ่งหกห้าหรอ ช่วยกันดูชัดๆ นะคะ เป็นเลขทูบที่คุณคอจดมาถูกต้องหนึ่งหกห้า แต่ส่วนตัวได้ดูสองครั้งแล้ว เห็นเลขห้าเป็นเลขสามน่า ดิฉันก็วนๆอยู่นะ อะไรอะ อ่า อืมยังไง กำลังจะพูดค่ะ
นะคะก็แล้วแต่ความเชื่อค่ะก็เอาเป็นว่าเนี่ยหนุ่มก๊อตเขาฝากมาละกันแล้วก็เป็นความเชื่อเรื่องว่าการทำบุญ มันคือการแบ่งปัน ค่ะ
แล้วการแบ่งปันของหนุ่มก๊อตก็คือการจุดธูปเนี่ยแหละค่ะให้ตัวเลขกันไปเผื่อใครจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ติดปลายนวมนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะมันมาเด้อนะคะ ทั้งหนุ่มก๊อตแล้วก็รายการบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ ใช่ค่ะ